ดูอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นค่ะฝ่าไฟแดงคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นตรงแยกไฟแดงหน้ามสวองครักษ์เลย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพรถเก๋งเนี่ยกำลังจะเลี้ยวขวาเข้ามสวองคารักษ์
แล้วมอเตอร์ไซค์มาทางตรงฝ่าไฟแดงมาเกิดอะไรขึ้นดูค่ะ
คุณเห็นไหมคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คือกระเด็นข้ามรถมาเลยค่ะ
คนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กระเด็นข้ามรถส่วนคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้างรถเก๋งคันนี้เลยนะ
โอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเสี้ยววินาทีจริง
ถ้าเกิดดูภาพคุณผู้ชมเห็นไฟเขียวใช่ไหม
ไฟเขียวตรงนี้คือรถเก๋งสามารถที่จะเลี้ยวขวาเข้ามสวองครักษ์ได้เลย
แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์น่ะฝั่งนั้นเขาเป็นไฟแดงแต่เขาฝ่าไฟแดงมาผ่าไฟแดงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนขับรถจักรยานยนต์และคนซ้อนก็หลังจากกระเด็นข้ามมาก็แน่นิ่งเลยนะ
ใช่ค่ะโอ้โหพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนี้คือชนกลางลำเลยนะคะ
ทีนี้ กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูก็รีบปฐมพยาบาลก่อน
นำคนเจ็บตอนแรกยังเจ็บสาหัสอยู่ไงก็เอาคนเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาประมาณสักทุ่มครึ่งได้
รถคนขับรถเก่งเนี่ยคือตัวคนขับเนี่ยนะก็ตกใจค่ะไม่ได้หนีไปไหนยืนรอพบตำรวจอยู่ตรงข้างๆรถนั่นแหละค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจสอบมีการเช็คไปที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าคนเจ็บทั้งสองคนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะตัวคนขี่เนี่ยคือนายธีรยุทธ์คนทาอายุสามสิบห้าปีเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ส่วนคนซ้อนท้ายคือนายอ๋อมานะน่วมอายุห้าสิบสองปีที่คุณผู้ชมเห็นจากภาพกล้องวงจรปิดอะ
ว่าเขาโอ้โหกระเด็นลอยข้ามรถเก๋งมาเลยซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ แล้วจากการตรวจสอบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยฝ่าไฟแดงมา
แล้วมาชนทีนี้เขาก็ต้องรอให้
คนขับรถเก่งเนี่ยเดี๋ยวต้องไปให้ปากคำไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สพองครักษ์
ส่วนคนเจ็บถ้าอาการดีขึ้นก็ต้องไปให้ปากคำเหมือนกันนะคะ

อย่าพยายามที่จะเร่งคันเร่งให้จอดรอดีกว่า
ใช่ฮะปฏิบัติตามกฎด้วยนะฮะ